ความประทับใจที่มีต่อคุณแตงโมนิดาก็ยังอยู่
อย่างเช่นคนนี้เลยค่ะเพื่อนรักอีกหนึ่งคน
ของคุณแตงโมนิดาอย่างคุณพิงกี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นร้องเพลงให้ฟังอยู่ ใช่ที่ผ่านมาค่ะ
บอกเลยว่าพิงกี้ไม่เคยหยุดตามเรื่องนี้นะ

เมื่อวานนี้เธอออกมาโพสต์นะคะเพลงที่เธอเนี่ยร้องคับเวอร์เอาไว้
ตั้งใจมอบให้กับแตงโมเพื่อนรักของเธอค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันนิดนึงค่ะ

สึกมากเลยแต่อีกความรู้สึกหนึ่งคือคิดถึงเพื่อนรัก
เอง เล่าย้อนหลังนิดนึงของ Black Ground เพลงนี้นะคะ Black Ground เพลงนี้คนแต่งเขาเนี่ยกลั่นอารมณ์มาจากหัวใจเลยนะ ฟังแล้วขนลุก เนาะอ่า
ราะเขาเองเนี่ยก็สูญเสียคนที่รักเหมือนกัน ค่ะน้องเติร์ดน้องเติร์ดทิลลี่เบิร์ดคุณผู้ชม ค่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่แจ๊คจะมาสัมภาษณ์แล้วกันเนาะ
ได้นะคะแต่ว่าเวอร์ชันนี้พิงกี้ก็ร้องดีมาก
กี้ร้องดีมากค่ะเป็นเสียงที่มาจากความรู้สึกของพิงกี้ค่ะ
ก็ตั้งใจส่งให้ถึงคุณแตงโมนิดาเพื่อนรักนี่แหละ
เราได้ฟังแล้วนะก็รู้สึกแบบมันจับหัวใจมากจริง
เสียงคุณพิงกี้เนี่ยนะก็เพราะมากเลยค่ะ
ซึ่งแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยนะ
ว่าฟังแล้วเนี่ยมันรู้สึกยิ่งคิดถึงแตงโมนะคะ
เราฟังเราก็ยิ่งคิดถึงคุณผู้ชม

ที่มีต่อแตงโมนะยังไม่หมดเท่านี้นะคะ

คอยติดตามความเคลื่อนไหวของข่าวนี้มาโดยตลอด
แล้วก็พร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงทุกครั้งเลย
ที่มีการเปิดหลักฐานใหม่หรือว่ามีใครออกมาพูดอะไรค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะเธอก็ได้โพสต์ข้อความไว้ด้วยบอกว่า
ทุกคนจะทวงความยุติธรรมให้โมเอง
แฟนคลับนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ซัพพอร์ตกันเยอะแยะมากมายเลย
บอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะ
นอกจากนี้ค่ะในเพจของพิงกี้เองนะคะ
ก่อนที่เธอจะไลฟ์ขายของเนี่ย
จู่พิงกี้น่ะร้องไห้ออกมา
พร้อมกับบอกว่าเธอคิดถึงแตงโมเหลือเกิน
เป็นเพื่อนกันมา ยี่สิบ กว่าปีตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะไม่เคยออกมาพูดหรือว่าให้สัมภาษณ์รายการไหนเลย
เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ไหวจริงพูดไปแล้วน้ำตามันจะไหล
ในคลิปนี้ค่ะเธอก็ได้ชวนแฟนนะ
อธิษฐานจิตไปถึงคุณแตงโมด้วย

จู่เนี่ยไลฟ์เนี่ยไลฟ์สดในเฟซบุ๊กเนี่ย
ก็ค้างไปเลยสิบกว่านาที คือ เนี่ย คือปกติเนี่ยจะค้างแบบนี้ไลฟ์สดเนี่ยแค่ สองสาม นาที อันนี้ไง นี่ไงคืออยู่ๆหยุด ไปเลยอะ เฮ้ยก็ค้างแบบนี้เลยเห รอ
ไม่เกินห้านาที นี่ค้างเป็นสิบนาทีอะอ้าวคุณผู้ชม แล้วมีแฟน ก็ต้องกลับมาแล้วนะ
คลับเข้ามาคอมเมนต์แบบว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้ด้วยนะ

แตงโม แตงโม เดี๋ยวเราให้ชมคลิปกันค่ะเธอได้ยินเสียงคนร้องไห้เหรอ
เธอได้ยินเสียงคนร้องไห้เหรอ ได้ยินเหรอ เมื่อกี้

เมื่อกี้พี่เรียกโมอะ โม โม โม โมอยู่ไหน โมอยู่แถวนี้แหละ ในฐานะที่
เป็นเพื่อนมายี่สิบกว่าปีเนี่ยเพื่อนตั้งแต่โมเด็ก

เราเชื่อว่า วันนี้ เราไม่อยากให้เพื่อนร้องไห้

เพราะว่าโมคงไม่ชอบใครร้องไห้แล้วไม่สวย
ในงานของโมก็เชื่อว่าเราก็จะไปทุกๆวันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ ก็เห็นด้วยเรื่องความสวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเพื่อนทุกคนนะคะ
สำหรับคุณแตงโมนิดาอยากให้มีภาพแบบสวยเอาไว้ละกัน
ช่วงนั้นอาจจะคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะหรือเปล่า

หลายคนก็คอมเมนต์แตกต่างกันออกไปแบบนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทุกคนคิดถึงแตงโม
ค่ะ นะคะแล้วก็ขอเสริมเรื่องความสวยนิดนึงละกัน

คือแตงโมเป็นคนรักสวยและงามมากคุณผู้ชม
จนกระทั่งมีความเชื่อว่าถ้าสมมุติสมมุตินะ
ถ้าแตงโมจะมาหานางจะไม่มาแกล้งเรื่องแบบดึงผมหรืออะไรอย่างนี้
คืออย่างนี้ตอนที่พี่ไปรายงานสดครบเจ็ดวันที่แตงโมเสียที่ท่าเรือค่ะ
กับฮิโปมมันมีอยู่จังหวะหนึ่งนะคุณผู้ชม
ด้วยความที่เราก็ทำข่าวเยอะผูกพันเยอะ
มันเหมือนมีคือมีคนดึงอย่างนี้

ใช่ก็อยู่กับฮิปโปฮิปโปบอกว่าไม่ใช่โมแม่ไม่ใช่โมแน่นอน

งโมไม่เคยเล่นผมใครเลยเพราะว่าตัวเองเป็นคนรักผมหรอก
ก็คือแตงโมเนี่ยคือทำทุกอย่างให้ตัวเองแบบสวยงามที่สุด

เห็นพี่ฮิปโปบอกว่าเวลาเขาจะมาแกล้งเขาจะมาแกล้งแบบเปิดปิดไฟ
เขาชอบเล่นเปิดปิดไฟตอนที่ยังมีชีวิตชอบหยอก

ความเชื่ออันนี้เล่าสู่กันฟัง นะคะ